สวัสดีค่ะ โอ้โหน้องมุกวันนี้มาชิงรางวัลด้วยไหมคะ สวัสดีค่ะ
รางวัลด้วยค่ะนักแสดงหญิงยอดนิยมค่ะ

ชีวิตจริงหนูมีคนขอเป็นเมียน้อยไหมไม่น่าจะมี
มีอ๋อแต่ช่วงนั้นมี

อะไรอย่างเงี้ยงงอยู่ค่ะ แต่ว่าให้คุณพ่อให้คุณแม่ดูเนอะ บอกผ่านไปตรงนี้เลยนะคะว่า อืมใช่ค่ะ
ไม่ได้รับนะคะอันนี้เล่นละครเฉยค่ะ

พี่ทอยว่าไงคะแบบเจอเจอแนวนี้แบบ
เจอแนวนี้พี่ทอยก็พี่ทอยก็จริงมาแล้วมันขำแหละ
เรายังไม่ได้แบบเจออะไรจริงจังแล้วก็แบบยังไม่ยังไม่ได้โดนหนักอะไรอย่างนี้ค่ะ
คือเขาก็มาแล้วเราก็ให้ดูก็ขำไม่มีอะไร
ไม่ได้แบบแนวจู่โจม ใช่แต่ทำอย่างนี้ก็ไม่ดีนะคะ
บางทีแบบมันทำให้แบบเสียเซลล์เหมือนกันนะ
พูดถึงละครเรื่องใหม่เล่นกับพี่ทอย
ซึ่งหลายคนบอกเป็นแฟนกันแล้วมันจะแบบเขิน

จริงแล้วสรุปแล้วมันก็ดีนะพี่

เพราะว่าหนูก็ค่อนข้างย้อนวัยเหมือนกันนะ

วาเลนไทน์หนูสวีทกันขนาดไหนคะ

แล้วมุกก็แบบเซอร์ไพรส์เสียอีกต่างหากอะไรอย่างนี้

ล่วงพอล่วงเสร็จปุ๊บแตก
พัง มันแต่ว่า ขอโทษที่หัวเราะ

เป็นอย่างนี้ทุกครั้งครั้งหน้ามุกคิดว่าจะไม่เซอร์ไพรส์จะยื่นให้เลย
จริง ค่ะแค่นั้นเองใช่ประมาณนั้นใช่ค่ะ
พี่ทอยเขาก็ให้ดอกไม้ธรรมดาน่ารัก
ขอบคุณค่ะ เอ็นดู

คุยแล้ว